สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ผมสั่งการไปแล้วว่าภายในสิ้นปีนี้
ไม่มีการทำเมืองแร่ทองอีกต่อไป
สร้างกันมากี่ปีแล้วปัญหามันเกิดมาจากใครล่ะ
ธันวาคมนี่จะต้องไม่มีเหมืองทองอีกต่อไป

ถ้าเป็นทางฝั่งเอกชนคงไปแนวลบชัดเจนนะคะ
แต่ถ้าทางฝั่งประชาชนอาจจะก้ำกึ่งนะคะ

แต่ว่าในแง่ของรายละเอียดของข่าว
หรือว่าในแง่ของการปฏิบัติการจริง

ต้องการดูค่ะว่าตกลงเข้าใจตรงกันหรือเปล่า

ตกลงแล้วทำไมเอกชนยังพูดถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ

ในขณะเดียวกันนายกก็บอกว่าเนี่ยที่กำลังจะหมดพรุ่งนี้นี่นะคะ

แล้วตกลงเหมืองทองขนาดใหญ่ของบริษัทแห่งนี้
จะเป็นคู่ขัดแย้งล่าสุดของรัฐบาลได้หรือเปล่า
มีคนไปถามด้วยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเอกชนจะฟ้องรัฐไหม

เพียงแต่ว่าถ้าเราอยู่กรุงเทพเราจะรู้สึกเฉย
แต่ถ้าเราเป็นคนที่นั่นเราจะตกใจกับข่าวนี้มากว่า

วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ

ท่านแรกนะคะผู้จัดการฝ่ายกิจการขออภัยค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายประสานกิจการภายนอกของบริษัทอัครา
Resources จำกัดมหาชนนะคะคุณเชิดศักดิ์อัฐอารุณแล้วก็อีกหนึ่งท่าน
อาจารย์เคยให้ความเห็นไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้
อาจารย์อยู่ที่คณะพัฒนาการเศรษฐกิจที่นิด้านะคะ
รองศาสตราจารย์ดรอดิตอิสรางกูลณอายุทยา
สวัสดีทั้งสอง ท่านค่ะสวัสดีค่ะ เรียนกลับไปย้อนอ่านเต็มไปหมดเลยค่ะว่าเอ๊ะตกลงเรื่องมันมามาจากไหนหรือแล้วอยู่ดีเมื่อต้นสัปดาห์นี้ในครม.สวัสดี ครับ และนายกก็สำทับด้วยการให้สัมภาษณ์ของตัวท่านเองด้วยนะคะมาทางนี้ก่อนเลยนะคะอาจารย์ เดชค่ะคุณเชิดศักดิ์ค่ะ ครับ
รู้ข่าวมาก่อนไหมคะว่าวันหนึ่งจะถึงวันนี้
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยต้องเรียนตามตรง
ไม่มีหลุดเข้าหูเลยเหรอคะ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยนะครับ
ในส่วนของเราเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
ในเมื่อใบอนุญาตโรงประกอบโลหกรรมเนี่ยมันจะหมดอายุ
ณวันที่ สิบสาม พฤษภาคมอย่างที่พวก เราทราบกันนะครับ ค่ะ
เราก็ ยื่นเอกสารขอต่ออายุตามขั้นตอนนะครับ
พร้อมกับส่งเอกสารประกอบนะครับว่า
อะไรบ้างที่เป็นเงื่อนไขที่ทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่
ได้กำหนดไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราก็ส่งครบนะครับ

จากทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจว่าทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีเรียบร้อยนะครับ
แทรกนิดเดียวค่ะที่ส่งไปนี่ส่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ที่จะต่อล่าสุดประมาณเดือนกุมภาผมจำวันที่ไม่ได้ ถูกครับ ถูกครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรกลับมา ไม่มีสัญญาณ ไม่มีการสื่อสารจากหน่วยงานที่รับเอกสารต่อไป
ถูกครับถูกครับเรียนอีกนิดนึงครับว่าเรื่องของการต่อใบอนุญาตโรงประกอบโลหกรรมเนี่ย
ผมเองมองว่าเป็นขั้นตอนปกติ เพราะว่าเราเองก็ต่อมาแล้วสองครั้ง นะครับ ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งนี้ครั้งที่สามเพราะฉะนั้นวิธีการหรือขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกัน นะครับ ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างว่าเราก็ทราบว่ามีแรงกดดันมาจากตรงนู้นตรงนี้นะครับก็ยังหวังอยู่ว่าทางทางภาครัฐทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
จะได้เข้าใจผู้ประกอบการนะครับ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ก็จะได้พูดคุยกันแก้ไขปัญหากันไป
ฉันไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจนี้ขอเอาแบบเร็วๆนะคะคือตกลงแล้วเนี่ยถ้าตามปฏิทินตามข่าวที่ออกมาคือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
จะเป็นวันที่หมดอายุของใบอนุญาตโรงประกอบโลหกรรมเรียกชื่อถูกไหมค

คืออันนี้ต่อทุกกี่ปีคะ

ต่อทุกห้าปีและครั้งนี้ที่ยื่นเอกสารไปกุมภาคือครั้งที่สาม

ตัวเลขที่บอกว่าอะไรสัมประธานผมถึงปีเจ็ดหนึ่งนะนี่คืออะไรคะ
ตรงนั้นผมเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่าในกระบวนการทำงานของเราเนี่ยจะแบ่งมาได้สองส่วนใหญ่

ก็คือใบประธานบัตรใบอนุญาตประธานบัตร
ซึ่งแปลเป็นภาษาเราๆก็คือใบอนุญาตให้ทำเหมือง
ตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะคำนวณและกำหนดอายุ
จากปริมาณแร่สำรองที่มีอยู่จากวิธีการทำเหมืองของเรา
เมื่อส่งเอกสารให้กรมเหมืองแล้วกรมเหมืองก็ดูว่าอ๋อ
แร่คุณมีแค่นี้เพราะฉะนั้น สิบห้า ปีน่าจะหมดนะ
ก็ให้สิบห้าปีอันนี้ยี่สิบปีน่าจะหมดนะก็ให้ยี่สิบปี
เพราะฉะนั้นอายุของตัวประธานบัตรเนี่ยครับ
แต่ว่าการจะได้ สิบสอง ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีหรือไม่
ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของกรมเหมือง
ซึ่งก็ดูจากข้อมูลที่เราส่งเข้าไป อันนี้ส่วนหนึ่ง ค่ะ
ตัวนี้คือตัวที่มีการพูดกันว่ายังมีอายุอยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ค่ะ
เพราะว่าอายุของประธานบัตรชุดนี้เราได้มา ยี่สิบ ปี นะครับอืม
ขณะนี้แค่ปี ห้าเก้า นะครับ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เรากำลังพูดถึงแล้วก็เป็นปัญหาเนี่ย
ก็คือเรื่องของใบอนุญาตประกอบโลหกรรมนะ ครับ ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้เรียนไปนิดหน่อยแล้วว่า
เมื่อได้รับอนุญาตครั้งหนึ่งมีอายุห้าปี
เพราะฉะนั้นก่อนจะครบ ห้า ปีเนี่ยเราก็ต้องยื่นเอกสาร
แสดงเจตนาขอต่อ นะครับแล้วรวมทั้งยื่นเอกสารประกอบ ค่ะ
ว่าทางกรมเขาได้สั่งอะไรไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ
เราก็ยื่นเอกสารพร้อมกับหลักฐานว่าเราได้ได้ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบถ้วน
เรียนฟังก็เข้าใจนะคะแต่ว่าถ้าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะคะ
คือคอรมอที่ประชุมกันแล้วเป็นข่าวเมื่อ

เอาล่ะคุณจะส่งเอกสารมาเนี่ยจะจะต่อให้ถึงแค่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้
อันนี้คือที่ต่อทุกห้าปีถูกไหมคะ

อย่างนี้ถ้าที่ฉันเป็นชาวบ้านฉันก็จะนั่งทำตาปิบแล้วก็จะถามว่า
แล้วตกลงมันแปลว่ามันปิดเหมืองหรือเปล่า?
คือถ้าสมมุติทางฝั่งที่เขาไม่อยากให้มีเหมืองแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันแปลว่าให้ปิดเหมืองเลยหรือเปล่าคะ?
ถ้าแปลตามตัวหนังสือก็ไม่ได้แปลอย่างนั้น

เราทำเหมืองมาเราได้สินแร่มา
แต่ถ้าเราไม่มีโรงงานประกอบโลหกรรม
เพื่อที่จะดึงเอาทองคำออกมา

เราไม่สามารถทำแร่จำนวนมหาศาล

ขออีกคำถามหนึ่งก่อนมาที่อาจารย์อดิตนะคะ
ตกลงที่มีข่าวหรือนักข่าวถามเนี่ยตกลงจะฟ้องไหมคะฟ้องไหมคะ

คุณจอมขวัญเหมือนกับที่ได้ตอบกับผู้สื่อข่าวทั้งหลายไป
ว่าตลอดเวลาที่เราดำเนินธุรกิจอยู่เนี่ยครับ
แล้วก็กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่มาตลอด

ทั้งปวงนี้เป็นเป็นลักษณะของความร่วมมือ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ก็เรื่องฟ้องนี่

ก็คือเรื่องของคำสั่งของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่

ภายหลังจากที่คอรมอลมีมตินะครับ

น่าจะต้องมีหนังสือมาบอกเราว่าตกลง
ตามที่มติคอรมอว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
กรมอุตสาหกรรมและการเมืองสั่งให้ท่านทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้ห้ามทำอันนี้ทำได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ

เพราะฉะนั้นเราเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าประเด็นที่สั่งการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
มีอะไรบ้างที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ

ที่เราอาจจะโต้แย้งในเชิงวิชาการหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวสำคัญก็จะเป็นตัวนี้ด้วย
ว่าในเมื่อเรายังไม่เห็นก็ยังไม่ทราบว่าจะทำไงต่อ ค่ะ

เรื่องนี้จริงเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาล
ให้ลงไปทำงานในพื้นที่แล้วก็รวบรวมข้อมูลขึ้นมา

ไม่ใช่อยู่ดีก็ปุ้งออกมาต้นสัปดาห์ไม่ใช่นะคะ
แล้วก็หน่วยงานที่รับงานนี้ไปก็คือ

กระทรวงสาธารณสุขเพราะเกี่ยวกับสุขภาพคนที่นั่นด้วย
แล้วก็รวมถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ

เพราะเขาประเมินว่าคนทำงานเป็นพัน
บวกครอบครัวเขาประมาณสัก สามสี่พันคนเนี่ยจะทำอย่างไร

อาจารย์ค่ะ ในเชิงนโยบายแล้วการที่
เอาอย่างนี้ในเชิงนโยบายในยุคบริหารปัจจุบัน

เพราะอันนี้มันบวกคำสั่งคอสชด้วยนะคะอาจารย์
คือถ้ามาแนวนี้เนี่ย น่าจะเป็นยุค
โทษนะคะถามต่อหน้าคุณเชิดศักดิ์เลยค่ะ

คือยุคนี้น่าจะเป็นยุคที่เร็วที่สุดเป็นไปได้ที่สุดไหม
ถ้าจะยุติใช่ไหมครับ การทำเหมืองคือใช่ค่ะ

ผมว่าเวลารัฐบาลจะมีนโยบายสาธารณะที่จะ ให้มีเหมืองหรือไม่ให้มีเหมืองเนี่ย
มันก็ต้องไปการศึกษาดูว่าผลประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทีนี้ผมก็ได้เอาตัวเลขมามาดีดลูกคิดดูย้อนหลังเนี่ยนะครับ
ย้อนไปจนถึงเมื่อปีพศน่าจะ
ที่อัคราเริ่มต้นได้รับประทานบัตร แล้วก็เริ่มที่จะมีการดำเนินการเนี่ย
ณวันนั้นถ้าเอาตัวเลขมาดูเนี่ยผมคิดว่าการเปิดเหมือง
ค่อนข้างที่จะมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะครับ
เพราะว่าหลักการที่จะดูความคุ้มค่าของเหมืองเนี่ย

ผมคิดว่าสังคมบางทียังมองประโยชน์ทางเศรษฐกิจของเหมือง

เช่นมองเป็นในเรื่องของการส่งออก
มองไปในเรื่องของการจ้างงานหรืออะไรพวกนั้นเป็นต้นนะครับ
แม้กระทั่งค่าภาคหลวงหรือท้องถิ่นจะได้เท่าไหร่
วิธีเวลาเรามีทรัพยากรที่มีปริมาณจำกัดเนี่ย

หลักการมองก็คือว่าการที่เราขุดทรัพยากร

กับการที่เราจะเก็บไว้แล้วไปขุดในอนาคต

เพราะฉะนั้นคนที่จะกำหนดนโยบายสาธารณะเนี่ย
ต้องศึกษาทิศทางของราคาทองคำนะครับ
เปรียบเทียบกับว่าถ้าเกิดขุดทองมาแล้ว
แล้วเอาเงินมาลงทุนเนี่ยผลตอบแทนมันเท่าไหร่
ผลตอบแทนจากการลงทุนซึ่งจากพันธบัตรรัฐบาล
กับการเติบโตของราคาทองคำอันไหนมันเร็วกว่ากันนะครับ

เราจะอนุญาตให้มีเหมืองต่อไปหรือไม่นะ

ไม่ใช่มาดูเรื่องการจ้างงานการส่งออก
นั้นมันเป็นการพิจารณาในในกรณีสินค้าทั่วๆไปที่ใช้แล้วหมดไป
แต่ทองเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีผลกระทบระหว่างช่วงเวลา
วันนี้เราใช้เยอะวันหน้าเราก็มีน้อย
แต่ถ้าวันนี้เราใช้น้อยวันหน้าเราก็มีเยอะนะครับ
ทีนี้ในกรณีอัคราเนี่ยเมื่อย้อนหลังไป สิบห้าสิบหก ปีเนี่ย
ทองเนี่ยราคามันขึ้นน้อยนะครับ
ผลตอบแทนของทองในส่วนของมูลค่าเนี่ยมันโตผมคำนวณประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่า ค่ะ
แต่เวลาเอาเงินก็คือขุดทองมาแล้วขายเป็นเงินเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันเหมาะที่จะเอาทองขึ้นมา
แล้วก็ขายเป็นมูลค่าแล้วเอาเงินมาลงทุนนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผลตอบแทนผมเรียกว่าสูสีนะครับไม่ไม่ใช่ขาดทุนนะครับ ค่ะ
ก็คือราคาทองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจาก หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆการ
การโตของราคาทองเพราะช่วงหลังราคาทองมันดี
ส่วนพันธบัตรเนี่ยก็มีแนวโน้มลดลงนะครับ
พันธบัตรที่เคยให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆเหมือน
เพราะฉะนั้นผลตอบแทนของการเก็บทองไว้ในดิน
กับการเอาขึ้นมาเปลี่ยนเป็นมูลค่าเนี่ยมันสูสีกันมากนะครับ

ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นคำตอบสำหรับรัฐบาล
ในการที่จะอนุญาตอัคราให้ทำต่อหรือไม่ให้ทำเนี่ย
มันก็อาจจะต้องพิจารณาประเด็นอื่นประกอบไปด้วย
เช่นเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อม
สุขภาพนะครับหรือแม้กระทั่งค่าภาคหลวงที่
ที่รัฐบาลจะได้ว่าว่า โอเคไหมอัตราแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้ในเรื่องนี้ซึ่งวันนี้ขอบอกคุณเชื้อสายไว้ก่อนเลย

เพราะอาจารย์อดีตไม่ได้มาตำแหน่งนี้นะคะ

คือในสิ่งที่มันเป็นข่าวเอาตามข่าวนะอาจารย์

ก็มีชาวบ้านที่ไม่เอาแล้วก็ยังมีข้อโต้แย้ง

ในการศึกษาที่เราเคยทำมานะครับ
ผมก็มีโอกาสที่จะไปดูเหมืองมาทั้งหมด
ประมาณหกเหมืองตั้งแต่เหนือจดใต้เนี่ย
โรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วก็สระบุรีปหาฝุ่นเนี่ย

ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องแก้ ซึ่งผมคิดว่า

เราไม่นิยมพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่า
การปนเปื้อนในธรรมชาติมันมาจากไหน

ก็คือในธรรมชาติมันจะมีการปนเปื้อนอยู่แล้ว

ก็อาจจะเพิ่มการปนเปื้อนขึ้นมาบ้าง
กี่เปอร์เซ็นต์ใครรับผิดชอบเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มีการเก็บตัวอย่างในเชิงวิทยาศาสตร์เอามาดูกัน

ที่แม่ตาวก็ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลชัดเจนว่า

แล้วก็ข้อสองที่เป็นจุดอ่อนของบ้านเรา

เหมืองรับผิดชอบกี่เปอร์เซ็นต์

หรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการพื้นที่เนี่ย
ก็หละหลวมบางทีเหมืองเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้
แต่การบริหารเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ

เพื่อให้คนอยู่ให้ถูกแหล่งถูกทิศถูกทาง

ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ควรเกิดตั้งแต่แรก
เรียนขอคว้าประเด็นของอาจารย์อดิตไว้นะคะ

เพราะที่ฉันเชื่อว่าคุณเชิดศักดิ์น่าจะอยากฟังจากอีกคนนึงด้วย
น่าจะเป็นคนที่ต้องดำเนินเอกสารให้นะคะ
ตรงเอกชนต้องหยุดหรือไม่ต้องหยุดเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ
ประเด็นเหล่านี้ที่อาจารย์อดิตบอกเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะถามจากอธิบดีกรมค่ะ
ว่าตกลงท่านส่งหนังสือเนี่ยแปลว่าเขาต้องทำอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุยกับอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะคะ
อธิบดีชาติหงเทียมจันทร์นะคะอธิบดีสวัสดีค่ะ

อธิบดีเรียนขอความเข้าใจก่อนนะคะสรุปแล้วที่คอรมอออกมาแล้วก็เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
แปลว่าอัคราเนี่ย ต้องปิดเหมืองเลยป่ะคะ?
ไม่ได้ครับนะฮะก็คือมติครมที่ออกมานะฮะก็คือจะยุติการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษเพื่อการสำรวจแร่
คำขอประทานบัตรและคำขอต่ออายุประทานบัตรครับ
ตัวประธานบัตรก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับครับผม ค่ะ
หมายถึงว่าตัวเหมืองยังทำแต่โรงงานทำไม่ได้แล้วเหรอคะ?
เออทำได้ถึงสิ้นปีใช่ไหมคะ ในส่วนในส่วนตรงนี้นะฮะก็ก็จะมีข้อสองต่อมาก็คือว่า
ในช่วงนี้เนี่ยบริษัทอัคราก็สามารถดำเนินการทำเหมืองได้อย่างต่อเนื่องไปนะครับ อ่า
โดยแต่เนื่องจากว่าใบอนุญาตประกอบโลหกรรมหรือโรงถลุงแร่
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนความอะไรของผู้ประกอบการ

สมควรที่จะให้บริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัด
ดำเนินการต่อไปจนถึงสิ้นปี
ถามว่าทำไมจึงเราจึงตัดสินใจว่าอนุญาตให้ต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลกรรมจนถึงสิ้นปีนี้
ก็คือว่าเนื่องจากประธานบัตรที่ยังมีอยู่เนี่ยนะครับที่มีแม้แต่ว่าจะมีอายุถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ตาม
นะฮะจากโครงสร้างทางเทคนิคและก็ทางวิศวกรรม ซึ่งจะสามารถทำเหมืองต่อไปได้นะฮะ
แร่จะหมดเนี่ยนะฮะภายในเดือน สิงหากัญญานี้
หรืออย่างมากที่สุดก็สามารถดำเนินการต่อไปได้จนถึงสิ้นปีนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้ครับผม
เรียนมีคำถามสั้นสองสามคำถามนะคะคือตอนนี้เนี่ยนะคะ
ขั้นตอนเอกสารคือทางอัคราเขาก็บอกว่ายังไม่ได้อะไรอย่างเป็นทางการ

ครับผมมันจะมีสองตัวใช่ไหมครับสองเรื่องนะฮะ
ก็คือเรื่องคำขอใบอนุญาตประกอบโลหกรรม

ขณะนี้เนี่ยในเมื่อเมื่อทางบริษัทได้ยื่นเรื่องเข้ามา
ขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลกรรม
ในส่วนของรายการก็ต้องประมวลข้อเท็จจริง

ที่เกี่ยวข้องประกอบกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ซึ่งมีนโยบายกำหนดออกมานะฮะ
ส่วนนี้เราก็จะดำเนินการอนุมัติอนุญาต
ให้เป็นไปตามกรอบนโยบายอันนี้นะครับ
ค่ะอธิบดีคะในส่วนของข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะ

คือเหมืองทองของทุกบริษัททั่วประเทศ
หรือเรามีเฉพาะของอัคราในประเทศเราคะที่เป็นเหมืองทอง
ใช่ครับก็คือเหมืองของเหมืองของเหมืองทองคำทุกแห่งในประเทศนะฮะ
แต่ในข้อเท็จจริงนะฮะบ้านเราปัจจุบันนี้
มีประธานบัตรเหมืองแร่ทองคำอยู่สองแห่ง
ก็คือบริษัททุ่งคำจำกัดที่จังหวัดเลย
แต่ที่นั่นใบอนุญาตป่าใช้ประโยชน์ป่าไม้สิ้นอายุนะฮะ
ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ต่ออายุนะฮะ
ซึ่งก็หยุดดำเนินการไปนะครับ
ก็กลายเป็นว่าเป็นบริษัทที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน
ก็คืออัครารายเดียวนะในปัจจุบันไม่มีเหมืองอื่นอีกแล้วครับผม
ค่ะแล้วถ้าเป็นเหมืองของของแร่อื่นหรือเหมืองอื่นเนี่ยนะคะ

ไม่เกี่ยวเลยครับในนโยบายอันนี้
กรอบนโยบายนี้ที่คอรมอให้ความได้ได้รับทราบและให้ความเห็นชอบอันนี้
มีแต่เฉพาะเหมืองแร่ทองคำเท่านั้นฮะ
ส่วนแร่อื่นเช่นหินอุตสาหกรรมเหมืองดีบุกเหมืองยิบซ่ำเหมืองอะไร
สามารถดำเนินการ ขออนุมัติอนุญาต
ทั้งการสำรวจและการเสมืองได้ตามขั้นตอนปกติทั้งหมดครับผม
อธิบดีจริงโอ้โหคำถามเพียบค่ะแต่เวลาไม่เหลือแล้วค่ะท่าน
ยังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่ชี้แจงนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องสงสัยค่ะคุณเชิดศักดิ์โดนเต็มบริษัทเดียวนะคะ
ใช่ครับ ในทางในทางปฏิบัติเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ครับ เอาอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะคะถ้าดูจากท่านอธิบดีก็คือ
อยู่ในขั้นตอนยังไงไม่น่าจะมีอะไรบิดพริ้ว
หรือว่าเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะคะยังไงต่อคะ
ก็ผมก็ยังคิดว่าจะต้องกำหนดท่าทีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
จากเอกสารที่ส่งมาบอกเรา มันจะต้องมีการตอบกลับมาครับ

เพราะฉะนั้นทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการ
เมืองได้ก็ต้องตอบกลับมาว่าจะอนุญาตแค่ถึงห้าเก้า
โดยจากนี้ไปให้ท่านทำหนึ่ง สอง สามยังไงก็ต้องมีข้อตรงนี้
และจากนั้นเราถึงจะมาดูว่าท่าทีของเรา
จะเป็นอย่างไรในเรื่องเหล่านี้นะครับ
คือเนื่องจากสิ่งที่คอรมอลประชุมออกมาเนี่ยมันประกอบกับคำสั่งของคอสช.
แล้วก็นายกก็จริงแล้วแต่ท่านว่าท่านใช้ข้อไหน
แล้วมันมีมาตราสูงที่สุดที่อยู่ในมือท่านอีกด้วย
นะคะ อัคราฟ้องศาลไหมคะหรือว่าทำอะไรไม่ได้แล้วคะ?

ทั้งหมดเนี่ยคงจะต้องดู ตรงเอกสารที่จะมาถึงเราก่อนนะครับ
ว่ามันมีประเด็นที่ควรจะได้ชี้แจงไหม
ควรจะได้ขอผ่อนผันขออะไรยังไงไหมนะครับ
ตรงนั้นเรื่องการฟ้องร้อง
ผมก็จะพูดเหมือนที่พูดในทุกที่นะครับ
ขอไต่สวนฉุกเฉิน อะไรไหมคะผมผมผมผมยังเชื่อว่ามันมีมันมี
ช่วงเวลามีประเด็นที่เราอาจจะหารือกันได้นะครับในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
ต้องดูรายละเอียดที่ที่มาจากที่มันอยู่ในเอกสารก่อนนั่นแหละครับ
เรียนถามแบบไม่ค่อยสุภาพค่ะแต่เอาแบบเขาเมาส์กันเนี่ยนะคะ
คือในจังหวะนี้เนี่ยอัคราเชื่อว่าอาจจะยัง เจรจา
พูดคุยเกลี้ยกล่อม ได้ไหมคะ
เราก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
แม้แต่ใน เอกสารที่ออกมาจากคอรมอเองก็พูดชัดเจนว่า
ขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเราเป็นสาเหตุให้เกิด
ผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพหรือเปล่า นะครับ ค่ะค่ะ
แต่เอาเอาเอาปัจจัยเรื่องอื่นเรื่องของสังคมเรื่องของอะไร
มาพิจารณาตรงนี้ประกอบกับคำสั่งคสช นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมถึงได้พูดในหลายเวทีนะครับว่า
อยากจะเรียกร้องหรือขอวิงวอนให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรม
หรือว่ารัฐบาลได้เปิดโอกาสให้คณะกรรมการ
ที่กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขตั้งขึ้น
แล้วกำลังทำงานอยู่ระหว่างนี้นะครับ
โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาจากหน่วยงานภาครัฐเยอะแยะไปหมด
รวมทั้งเรารวมมีทั้งผู้ร้องมีใครต่อใครก็แล้วแต่
ทุกคนเอาข้อมูลมาดูกันใครมีอะไร
มาวางกฎวางเกณฑ์ในการคัดเลือกในการแยกแยะ
เพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็ตอบให้ได้ว่าจริงมันเกิดอะไรขึ้น
ผมยังอยากให้กระบวนการตรงนี้มันเดินไปจนจบ
แล้วก็ถ้าถ้าปรากฏว่าข้อสรุปมันคือสงสัยว่าเราเนี่ย
ว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าเราผิดก็ว่ามา

เดี๋ยวที่ฉันขอเก็บหมวดเรื่องสุขภาพกับสิ่งแวดล้อมเอาไว้นะคะ

คือถ้าผมเป็นเป็นรัฐบาลเนี่ยผมจะไม่มาห่วงหรอกว่าว่า

แต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องคิดหนักก็คือว่า
มันคุ้มไหมที่จะมีเหมืองนะครับ
เปรียบเทียบในเชิงเศรษฐกิจให้มันชัดเจน
ซึ่งผมไม่คิดว่ารัฐบาลเคยเอาตัวเลขมาดู
ว่าในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยเหมืองคุ้มไม่คุ้ม

เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมมาศึกษาข้อมูล

แล้วผลสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่คนนู้นว่า

แล้วจะตัดสินใจยังไงให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดของสังคม
นะครับเพราะฉะนั้นการฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นเรื่องรอง
แต่เราควรจะมีข้อมูลในเชิงวิชาการ
ทั้งในเชิงเศรษฐกิจแล้วก็ในเชิงสิ่งแวดล้อม
ที่ชัดเจนเพื่อประกอบการตัดสินใจ

ในเชิงเศรษฐกิจก็วิเคราะห์กันอย่างคลาดเคลื่อน
ครับก็ก็อยากจะให้เห็นความสำคัญในเรื่องพวกนี้บ้างครับ
ขอสุดท้ายจริงค่ะปิดท้ายที่คุณเชิดศักดิ์ค่ะ

เดี๋ยวฉันเอาจากคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ซะด้วยซ้ำไปนะคะคือประเด็นที่ใหญ่ที่สุดคือ
มองว่ายังมีความขัดแย้งอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้สรุป

ยังไม่ได้สรุปว่าตกลงแล้วเกี่ยวไหม
ผลกระทบสิ่งแวดล้อมผลกระทบสุขภาพคนว่ามาจากอัคราเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าระหว่างที่ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่สั่งปิดแล้วเนี่ยนะคะอันนี้ภาษาชาวบ้านเลยนะคะ

นักลงทุนซึ่งคงมีต่างชาติเยอะนะคะในบริษัท

ยังครับยังครับยังยังมีความหวังอยู่ว่าเราว่าเราสามารถที่จะ

ยังมีความหวังอยู่ว่าเราสามารถที่จะทำให้ช่วย

โดยเฉพาะยิ่งภายใต้คณะกรรมการที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
เราทำงานข้อนทางแล้วครับเหลืออีกนิดเดียว

น่าจะเป็นกลไกที่เหมาะสมที่จะให้ทำงานไปอย่างน้อย
เพื่อที่จะให้ได้คำตอบสำหรับกรณีของเรา
กรณีของอย่างอื่นก็อาจจะต้องทำอย่างที่ท่านอาจารย์อดิตว่า
ก็มีการศึกษาในภาพรวมประเมินอันนู้นอันนี้ซะนะครับ

คุณผู้ชมคะได้คำตอบนะคะ
แต่อย่างน้อยที่เรารอกันอยู่นะคะ
ว่าตกลงชัดไหมว่าปิดจริงหรือไม่ปิดจริงนะคะ
ถ้าฟังคำตอบเอานะตอนนี้นะคะปิดค่ะ

เพราะมันมีกระบวนการอย่างที่คุณเชิดศักดิ์บอกนะคะ
หมดเวลาของถามตรงวันนี้แล้วนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ต่อกับเราเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ และลาคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และรับคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป